มีการเลือกเพลงอเจ้าเอ๋ยนะมาร้องบนเวทีเอาใจแฟนคลับกันสุดเลย
เชื่อว่าหลายคนได้ฟังกันไปแล้วนะคะ
แฟนคลับก็คงจะปลื้มกันไม่น้อยเลยแหละ
ทั้งนี้นะคะแบมแบมยังรับว่าดีใจมาก
ด้วย เป็นคอนเสิร์ตที่ผมคิดว่า

ปีหน้าถ้าเกิดสามารถไปที่ราชมังได้ก็เต็มที่ครับผม
เพลงนี้มาแรงสุดแล้วมาแรงสุดแล้วก็คือผมอยากโชว์อีกด้านหนึ่งครับผมปกติก็
ผมก็คิดว่าคนไทยหลายคนเนี่ยคงจะภูมิใจ

ผมก็แบบผมเพิ่งอายุเท่าไหร่เอง
ไม่ได้อะไรมากมายเขาก็อุตส่าห์มาดูอะไร
มีอีกหนึ่งประเด็นค่ะเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะคะ
ซึ่งแบมแบมเผยว่าบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยตื่นเต้นมาก
ถ้าเกิดว่าตัวเองจับได้ใบแดงก็พร้อมที่จะไปรับใช้ชาตินะ

ข้อความแชทของก้าวจิรายุกับเบิ้ลปฐุมราชออกมาด้วยจ้า